ซึ่งหนึ่งในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ที่มีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดและวางเพลิง
ก็คือที่สุราธานี เรามาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยนะคะ ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้แนวทางการสืบสวนมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบค่ะ
ซึ่งทางตำรวจสุราธานีบอกว่ารู้เส้นทางไปกลับของคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วด้วยนะคะ
หลังจากที่พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้เรียกประชุมทีมชุดสืบสวนสอบสวนเพื่อสรุปการทำงานที่ผ่านมา
ในคดีคนร้าย สี่ คน ลอบวางระเบิด สอง แห่ง และวางเพลิง หนึ่ง แห่งเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตอนนี้แนวทางการสืบสวนหาความเชื่อมโยงแล้วเสร็จไปมากกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ
โดยเฉพาะจุดเชื่อมต่อในการเดินทางกลับของกลุ่มคนร้ายในขณะนี้
เป็นที่ทราบแน่ชัดแล้วว่าได้มีการจ้างเหมารถตู้โดยสารประจำทาง
เดินทางกลับไปยังแยกควนลังอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งชุดสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานียังคงลงพื้นที่ตามเส้นทางไปและกลับนะคะ
ในการเดินทางไปก่อเหตุแล้วก็มีการไล่เก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
หาใบหน้าคนร้ายอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อนำมาพิสูจน์ทราบตัวบุคคล
ขณะนี้ยังคงรอผลทางด้านเทคนิคที่ส่งไปพิสูจน์ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลาง
จากการข่าวยืนยันแบบนี้ค่ะว่ากลุ่มคนร้ายเดินทางมาจากจังหวัดปัตตานี
แล้วก็ไปพักหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ก่อนจะลงมือก่อเหตุตามจุดต่าง
แล้วก็ว่าจ้างรถตุ๊กไปสถานีตำรวจทางหลวงห้าสุราธานี
เพื่อขึ้นรถตู้โดยสารที่ได้ว่าจ้างเหมาเอาไว้เดินทางกลับไปยังปลายทาง
ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายทั้งสี่คนเอาไว้ได้ขณะไปก่อเหตุนะคะ
แต่ขณะนี้กำลังเร่งหาพยานบุคคลเพื่อมาเชื่อมโยงกับผลทางด้านเทคนิคและแนวทางการสืบสวน
เพื่อพิสูจน์ทราบตัวบุคคลที่ก่อเหตุอย่างแน่ชัด
ก่อนจะนำเสนอสำนวนเข้ารายงานต่อพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาต่อไปค่ะ